ดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
คนร้ายผัวเมียคู่นี้นะ
ออกอารวาสไปขโมยของในตลาดตลาดตลาดตลาด
พ่อค้าแม่ค้าเขาเดือดร้อนทำแบบนี้มาสองเดือนแล้วนะฮะ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยจับได้แล้วนะครับ
ขณะที่ขนผลไม้ที่ขโมยมาจะกลับบ้านนะฮะ
โอ้โหประวัติไม่ธรรมดา
ตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
จับกลุ่มนางสาวสุทิศสุบินยังเธออายุสี่สิบหกปี
แล้วก็นายถวินขันพัฒน์อายุสามสิบเก้าปีเป็นสามีภรรยากัน
นะครับก่อเหตุตระเวนนะครับลักทรัพย์ตามตลาดต่างในเมืองหนองบัวลำพู
ของกลางเพียบคุณผู้ชมดูกองหน้าตำรวจดิ
ของกลางเพียบถึงขนาดที่ว่า
ทุกอย่างนี้น่าจะไปเปิดร้านค้าย่อมได้เลย
มีอะไรบ้างมีผลไม้นะฮะมีหมอนเสือถ้วยชามสินค้าอุปโภคบริโภค
น้ำมันพืชน้ำปลาพริกเกลือน้ำปลาร้าก็เอา

ผู้ต้องหาคู่นี้นะครับจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วก็รถเข็นในตระเวนไปตามตลาดไนท์แล้วก็ตลาดธนารักษ์
รวมไปถึงร้านค้าที่อยู่ริมถนนสองเดือนนี้ก่อเหตุมาตลอด
พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนกันเป็นคิวแถวครับนะฮะ
ล่าสุดไปลักทรัพย์ในตลาดไนท์นะครับเมื่อสองกันยายนที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
จึงเป็นหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยสามารถสืบสวนและติดตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
คือตำรวจเขาซุ่มดูพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย
มาพบว่ารถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยของคนร้าย
แล้วก็มีรถเข็นที่ใช้พ่วงข้างหลังเนี่ยนะ
ของบรรทุกเต็มเลยเลยเข้าสกัดแล้วก็ตรวจค้นนะครับ
ในรังพลาสติกนะครับบรรจุผลไม้เป็นรองกองเป็นส้มมังคุดนะฮะ
คนร้ายจำนวนด้วยหลักฐานก็ยอมรับว่าอ๋อผลไม้นี่ก็ขโมยเข้ามาแล้วคุณตำรวจ
จะขโมยมาจากแผงขายผลไม้บนทางเท้าทางเข้าบขศหนองบัวลำพู
สำหรับนางสุทิศเนี่ยนะเพิ่งจะพ้นโทษคดีรักทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ร้านมินิมาตรเพิ่งจะออกจากคุกมาได้ไม่นานนี้
ออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าพอรู้ว่าตำรวจจับตัวสองคนนี้ได้ดีใจนะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจใหญ่เลย
ก็คิดบอกว่าโอ้สงสัยเดี๋ยวต่อจากนี้
คงไม่มีใครมาขโมยของในตลาดแล้ว

มิจฉาชีพมันยังมีอยู่ทั่วไปยังไงพ่อค้าแม่ค้าต้องระวังให้ถึงที่สุดนะครับ
นี่ไม่มีแผ่วกันเลยนะทำบาปแบบนี้นะครับ